นี่ดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะระมัดระวังเดินทางไปไหนเนี่ย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเกิดขึ้นกลางเมืองเลยคุณ
และอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะเกิดจากรถกระบะคันเดียว
แต่สรุปแล้วชนไปอีกสี่คันทั้งรถเก๋งทั้งรถจักรยานยนต์
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะคะไปดูกันค่ะ
เนี่ยค่ะได้เห็นรถกระบะไหมพลิกคว่ำมา

เกาะกลางถนนแล้วก็ชนต้นไม้และข้ามมาชนรถที่เขา
แล้วเมื่อสักครู่ก่อนที่จะข้ามเกาะมาชนรถจักรยานยนต์ก่อนด้วยหนึ่งครั้ง

เนี่ยค่ะห้าคันรวดสรุปแล้วรวมถึงคันที่เป็นต้นเหตุด้วยก็คือ
รถกระบะสีดำเนี่ยนะคะส่วนรถจักรยานยนต์หนักสุดเลย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าเต็นต์ขายรถหน้าปั๊มน้ำมันปตท.
แยกตลาดหนองบัวอันนี้แถวบ้านฉันเลยนะคะ

ภาพกล้องวงจรปิดก็คือรถกระบะเชฟโรเล็ตสีเทาดำเนี่ย
ออกตัวแซงซ้ายหลังจากนั้นค่ะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ก่อน
แล้วหลังจากนั้นตัวเองเสียหลักไง
ปีนเกาะกลางถนนข้ามเกาะกลางถนนอีก
ไปชนรถเก๋งรถกระบะที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งนู้นนะที่เขาข้ามไปชนเสียหายสามคัน
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสามคน
คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คนขับรถเก๋ง

รวมถึงคนขับรถกระบะคันที่พุ่งชนด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมดนะคะเบื้องต้น
จับคนที่ขับรถกระบะต้นเหตุตรวจวัดแอลกอฮอลหน่อยซิ
ชื่อว่าคุณธวัชชัยนามโสภาปรากฏว่าสามสิบเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็คือไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดนะ
ส่วนสาเหตุตอนนี้รออยู่เพราะว่าคนขับรถกระบะต้นเหตุเอง
ยังให้การไม่ได้ค่ะบาดเจ็บที่หน้าบาดเจ็บที่ปาก
หน้าอกจากแรงกระแทกเจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุ
ผู้อื่นได้ได้รับบาดเจ็บรวมถึงทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายค่ะ
นี้ที่อุบลนะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สุราษฎร์ธานีที่เกาะสมุย
รถจักรยานยนต์สองคันนี้ค่ะจอดติดไฟแดงอยู่
เลี้ยวขวาแล้วจู่มีรถกระบะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะมีรถกระบะขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนจากด้านหลังอย่างแรงนี่เขาจอดรออยู่นะคะ
เพื่อที่จะเลี้ยวขวาเดี๋ยวสักพักค่ะ
รถกระบะมาจากด้านหลังมาจากไหนไม่รู้แล้วมาแรงด้วยค่ะ
พุ่งชนรถจักรยานยนต์สองคันนี้
แล้วก็ลากติดท้ายท้องรถไปเลยติดใต้ท้องรถไปเลยเนี่ย

หลังจากถูกชนปรากฏว่าผู้ชายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตทันทีนะคะ
ส่วนผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่ขี่รถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันเจ็บสาหัส
ข้อมูลเบื้องต้นพบว่า คนขับรถกระบะเป็นชาวต่างชาติ
อยู่ในอาการเมาขาดสติ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ